วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นไม่ถึงร้อย
พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นสามสิบแปดราย
ประจำวันนี้นะครับ วันอังคารที่ เจ็ด เมษายน สองพัน
แบ่งเป็นกลุ่มต่างดังนี้นะครับกลุ่มผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ติดเชื้อ
หรือไปในสถานที่ที่มีการแพร่ระบาดสิบเจ็ดรายส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพ
ตรงนี้สิบเอ็ดราย มีทั้งติดเชื้อจากในบ้านที่ทำงานแล้วก็กลุ่มเพื่อน
ส่วนกลุ่มที่เป็นผู้ป่วยรายใหม่ที่ติดเชื้อสิบหกรายนะครับเป็นคนไทยที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศสาม
ไปในสถานที่ชุมชนสามมีอาชีพเสี่ยงเจ็ดและเป็นบุคลากรทางการแพทย์สามราย
แล้วก็มีอีกกลุ่มนึงนะครับก็คือกลุ่มที่ต้องไปสอบสวนโรคกันต่อ
ก็คือไปหาแหล่งว่าติดเชื้อจากที่ไหนมีอยู่ห้าจากสามสิบแปดในวันนี้นะครับ
ส่วนวันนี้มีผู้ป่วยรักษาหายแล้วก็แพทย์อนุญาตให้กลับบ้านได้ทั้งหมด สามสิบเอ็ด รายด้วยกันนะครับ
มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพนะฮะเป็นผู้ชายอายุห้าสิบสี่ปีซึ่งชายคนนี้ไม่มีโรคประจำตัว
มีประวัติไปร่วมงานเลี้ยงสังสรรค์หลายที่ย่านทองหล่อ
แล้วก็เริ่มป่วยเมื่อสิบสามมีนาคมด้วยอาการเหนื่อยแล้วก็เข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
ตอนนั้นก็เหนื่อยหอบนะครับสิบสี่มีนาคมอาการแย่ลงต้องใช้ ท่อช่วยหายใจ แล้วก็ส่งตรวจเชื้อพบว่าติดโควิดสิบเก้า
หลังจากนั้นมีอาการปอดอักเสบรุนแรงแล้วเสียชีวิตเมื่อวานนี้หกเมษายนจากระบบทางเดินหายใจล้มเหลวนะครับ
ถ้าไปดูตัวเลขสะสมณขณะนี้นะครับ
ไทยเรามีผู้ป่วยติดเชื้อโควิดสิบเก้าทั้งหมดเนี่ย สองพันสองร้อยห้าสิบแปด รายนะฮะ
พบในพื้นที่หกสิบหกจังหวัดของไทยนะครับ
แล้วก็หายป่วยนะรักษาหายแล้ว
ตอนนี้แปดร้อยยี่สิบสี่รายนะครับ

นั่นเท่ากับว่ายังมีผู้ที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยแปด ราย
คือวันนี้เราได้ยินข่าวว่าผู้ติดเชื้อรายใหม่สามสิบแปดราย

แต่ทางโฆษกบอกว่ายังใจชื้นไม่ได้ค่ะ
คือหลายคนสงสัยว่าตัวเลขผู้ป่วยที่พบน้อยเนี่ยเป็นเพราะว่าเราตรวจหาเชื้อโควิดน้อยหรือเปล่า
โฆษกสบคก็บอกเลยว่าก็ยอมรับว่าการตรวจเนี่ยยังไม่เป็นที่น่าพอใจ
การตรวจผู้ป่วยโควิด สิบเก้า สะสมตั้งแต่มกราคมจนถึงเนี่ยล่าสุดเดือนเมษายนเนี่ยตรวจไปประมาณ เจ็ดหมื่น

จังหวัดอื่นรวมกันอีกหมื่นนึง
มันเป็นเหตุผลในแง่ของห้องปฏิบัติการ

บุคลากรทางการแพทย์อุปกรณ์ต่างคือทุกอย่างรวมหมด
เรายังตรวจได้ยังไม่เป็นที่น่าพอใจ

คุณหมอทวีสินบอกว่าตัวเลขผู้ป่วยรายใหม่

ทำให้เราอาจจะหัวใจพองโต

เป็นผลจากการทำงานร่วมกันของทุกคน
ซึ่งคาดว่าจำนวนผู้ป่วยที่ลดลงมา
ก็มาจากสามสาเหตุหลัก

เรื่องของการประกาศพรกรฉุกเฉิน

มันก็ลดการออกไปแพร่ระบาด ถูกต้อง

ใช่ไหมอันนี้ก็สบายเลยนะครับ

การควบคุมกันเองในประเทศ

การใส่หน้ากากอนามัย

ใช่ค่ะบางจังหวัดก็ล็อกดาวน์

แต่ละพื้นที่เขามีมาตรการของเขา

ปิดเปิดในช่วงเวลาไหนเวลาไหน
มาตรการเหล่านี้มันช่วยได้ในระดับหนึ่ง

กักตัวผู้มีความเสี่ยงและ
ทางกลับจากต่างประเทศซึ่งเราเข้มข้นมากขึ้นในช่วงหลังคือยังไง
คุณจะข้ามจังหวัดหรือมาจากต่างประเทศคุณต้องกักตัวสิบสี่วันใช่นี่นะฮะ
ส่วนเรื่องที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าวันนี้พบน้อยสองวันแล้วเนี่ยไม่ถึงร้อยเนี่ย
เพราะตรวจน้อยหรือเปล่า อ๋อใช่ประเด็นนี้คนสงสัยเยอะไง
คุณหมอทวีสินบอกว่ามันมีเหตุผลอย่างนี้ฮะ
ห้องปฏิบัติการตรวจหาเชื้อของเราเนี่ยมีศักยภาพตรวจได้วันละ สองหมื่น ราย สองหมื่น เคสนะฮะ
รับว่าจำนวนนี้มันยังไม่เป็นที่น่าพอใจเดี๋ยวจะหาทางเพิ่มศักยภาพให้มากขึ้น
เพราะหากเราตรวจมากในแง่ดีเนี่ยเราก็จะเจอผู้ติดเชื้อมาก
ถ้าเขาติดใช่ไหมมันก็ดีกว่า ตรวจน้อยแล้วไม่เจอแล้วก็ได้ตัวเลขน้อย
ใช่ตรวจมากเจอมากเนี่ยโคศกบอกว่าไม่ต้องห่วงนะ
คือมีการเตรียมความพร้อมเรื่องของเตียงผู้ป่วยรองรับ
กรณีผู้ป่วยโควิดสิบเก้าทั้งป่วยเบาไปจนถึงป่วยหนัก
แต่จะเพิ่มเรื่องของการตรวจให้มากยิ่งขึ้น
เจอก่อนก็รักษาก่อนใช่ไหมก็เป็นผลดีเดี๋ยวฟังนะฮะท่านโฆษกสบคนะครับ ท่านจำได้ไหมครับว่า super spreader ในต่างประเทศเพียงแค่ ประทานโทษนะครับเขา
ใช้คำว่าคุณป้าคนหนึ่งที่ประเทศหนึ่งทางทางทางซีกโลกเหนือไปกว่านี้ทางเอเชียเราไม่อยากจะพูดนะครับ ออกไปในงานบางงานกลายเป็น super spreader จากคนคนเดียว เพราะฉะนั้น ภาษา มวยเขาบอกว่าการ์ดห้ามตกฮะถ้าตกเมื่อไหร่ ก็โดนต่อยโดน กระทุ้งนะครับ แล้วก็อาจจะทรุดลงไปได้
น็อกเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นต้องตรึงอย่างนี้ตลอดไป
เพราะว่าในประเทศต่างๆทั่วโลกยังเป็นแหล่ง
ถ้าภาษาหมอเขาเรียกแหล่งรังโรค
ที่จะมีคนที่มีติดเชื้อเป็นพาหะมาหาเราอยู่
ไม่ได้ให้รังเกียจแต่ให้ระวังตัว
เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ ต้องยืน ระยะให้ยาวๆ

กาดไม่ตกแล้วจะต้องระมัดระวังกันไปถึงเมื่อไหร่อะไรยังไง

ท่านก็ดูตัวเลขที่หน้าจอเนี่ยฮะที่มุมจอของท่านที่เราขึ้นไว้ให้ตลอดเนี่ย
เราก็ต้องมีผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นจนแบบเป็นศูนย์ใช่ไหมเหมือนที่จีน รักษาให้หายจนหมด
แล้วก็ระวังอย่าให้คนอื่นหรือว่าผู้ที่เดินทางมาจากที่อื่น

ใช่ท่านโฆษกสบคเน้นย้ำอยู่หลายวันมากนะ
เรื่องของคนที่เดินทางมาจากต่างประเทศเข้ามาในประเทศไทย

คือไม่ใช่ว่าจะให้ไปรังเกียจเขานะ

ที่เขาระวังอย่างที่สุดในขณะนี้ก็คือ

หัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก
แพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
นี่ฮะคุณหมอยงได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวนะครับ
บอกว่าตอนนี้แนวโน้มการแพร่ระบาดการติดเชื้อโควิดสิบเก้าของไทยเนี่ย
ก็คือทรงตัวและดูเหมือนว่าจะดีขึ้นกว่าหลายประเทศ
แต่ยังไม่เป็นที่น่าพอใจ
ถ้าดูในเชิงหลักของสถิติคณิตศาสตร์นะฮะ

ถ้าไปดูตามเชิงคณิตศาสตร์นะ
อัตราภาระการเพิ่มอำนาจการกระจายโรคของโควิดสิบเก้าเนี่ย
ผู้ป่วยหนึ่งคนจะแพร่กระจายไปได้ สองจุดห้า คน
คนเนี่ยมันจะไปสามารถแพร่กระจายต่อได้อีก สองจุดห้า คน
แต่ช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาตัวเลขในไทยอยู่ที่ประมาณหนึ่งคนแพร่กระจายไปต่อ หนึ่งจุดห้า คน

จากมาตรการต่างที่เราเข้มงวดแล้วก็ผู้คนเราก็เข้มแข็งกันขึ้น
แต่คุณหมอยงบอกว่าถ้าจะเอาให้ดีที่สุดคือ
ต้องให้เหลือแพร่กระจายแบบหนึ่งคนแพร่ได้น้อยกว่าหนึ่งอะอืมอ่า
ต้องให้เหลือหนึ่งต่อหนึ่งหรือว่าน้อยกว่าหนึ่งต่อหนึ่ง

ใช่ค่ะก็ยังไม่เป็นที่น่าพอใจ
ดังนั้นยังต้องร่วมมือกันยังต้องช่วยกันจริงนะคะ